มาดูความเคลื่อนไหวของแอมผู้ต้องหาในคดีนะครับ
วางยาแล้วมีผู้เสียชีวิตเก้าตอนนี้เพิ่มเป็นสิบสองศพแล้ว
เมื่อคืนนี้เธอเครียดนะครับเครียดความดันขึ้นสูงปรี๊ดเลย
ต้องส่งโรงพยาบาลกลางดึกนะครับ
หลังจากตำรวจคุมตัวนางสาวสารารัฐรังสิวุฒาพรหรือว่าแอม
ผู้ต้องหาคดีฆ่าผู้อื่นโดยไตรตรองไว้ก่อนไปสอบปากคำที่กองปราบปรามตลอดทั้งคืน
ผู้ต้องหาไม่ได้ต้องการอะไรเลยนะครับแล้วก็ช่วงเที่ยงคืนนะครับ
ขณะนำตัวเข้าห้องควบคุมนะครับผู้ต้องหา
พบว่านางสาวแอมเนี่ยนะครับคุณผู้ชม ก็มีความดันสูงถึง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ถึง สองร้อยยี่สิบ มิลลิเมตรประหลอดนะครับ
จนพนักงานสอบสวนนะครับแล้วก็กู้ชีพต้องพาตัวไปส่งโรงพยาบาลตำรวจ
แพทย์ให้น้ำเกลือแล้วให้พักผ่อนดูอาการจนทุเลานะครับไม่น่าจะเป็นอันตรายแล้วตีสี่ส่งกลับมาที่กองปราบปราม
แล้วก็คอยติดตามอาการนะครับพบว่านางสาวแอมเนี่ยอ่อนเพลียอย่างเห็นได้ชัดนะครับ
เธอบอกว่าเธอป่วยเป็นความดันโลหิตสูงด้วยนะครับหลังจากถูกจับเธอเครียดครับ
เมื่อช่วงสายที่ผ่านมาตำรวจนำตัวนางสาวแอมนะครับไปฝากขังที่ศาลอาญาถนนรัชดาภิเษก
โดยระหว่างคุมตัวลงมานะครับเธอมีสีหน้าเคร่งเครียดแล้วก็อิดโรยเดินก้มหน้าแบบนี้
ปฏิเสธไม่ให้ข้อมูลกับสื่อมวลชนครับ
พนักงานสอบสวนจะต้องสอบปากคำพยานเพิ่มเติมอีกสิบปาก
แล้วท้ายคำร้องนะครับพนักงานสอบสวนคัดค้านการประกันตัว
เนื่องจากผู้ต้องหามีอดีตสามีเป็นตำรวจ
ประกอบกับมีผู้เสียชีวิตลักษณะเดียวกันอีกหลายราย
และเป็นคดีที่มีอัตราโทษสูง
หากผู้ต้องหาได้รับการประกันตัวอาจจะหลบหนี

นะครับก็อนุญาตให้ฝากขังนะครับก็คือไม่ได้ประกันตัวนะ
ขณะที่ตำรวจพิสูจน์หลักฐานครับ
มาเก็บหลักฐานในรถที่นางสาวแอม
ขับมาที่ศูนย์ราชการแจ้งวัฒนะเมื่อวานนี้
นายระพีชำนาญเรือนะครับเพื่อนของนางสาวก้อย
ซึ่งเป็นผู้ประสานงานเหยื่อในคดีนี้
ก็บอกว่าหลังจากมีการเปิดข้อมูลวงแชร์
ที่มีความเกี่ยวพันกับร้อยตำรวจเอกหญิงการดา

ครูออสก็อยู่ในวงแชร์เดียวกันนั่นแหละครับ
แล้วก็ได้รับการติดต่อจากญาติว่าครูออสเสียชีวิต
ในลักษณะเดียวกันกับเหยื่อรายอื่น
ส่วนเหยื่ออีกรายที่อยู่ในวงแชร์เดียวกัน

เสียชีวิตในแผงผักตลาดมหาชัย

ส่วนคนที่รอดชีวิตอยู่เมืองกาลครับกาญจนบุรี
ทราบจากการบอกเล่าของคนในกลุ่มของเหยื่อ

แล้วนางสาวแอมให้กินยาบางอย่าง

เจียนแต่ไปหาหมอได้ทันเวลาพบว่า

แนวทางการสืบสวนสอบสวนและพยานหลักฐาน
จะนะครับมัดคนกระทำผิดได้ครับ

ขึ้นอยู่กับแนวทางการสอบสวนสืบสวน

พี่พี่พี่ต้องทำยังไงเอ่อ

ขนาดเราไม่รู้จักกันเนี่ยเรายังช่วยเลย แต่ตอนนี้เนี่ยนอกจากไม่ช่วยแล้ว
ยังนำทรัพย์สินนะครับของผู้ตายเนี่ยไปด้วย

จนถึงวันที่สิบหกตอนเย็นเนี่ย

จากพี่สาวของผู้เสียชีวิตมาเนี่ย

สังคมและประชาชนลองตัดสินให้ผมหน่อยดิ

นางสาวทันพิชาเอกสุวรรณวัฒน์
ทนายความของนางสาวแอมระบุว่า
โดยเตรียมหลักทรัพย์ในการยื่นประกันตัวเป็นเงินสดสี่แสนบาท
แต่ก็ไม่ต้องการให้ลูกความได้รับการประกันตัว
เนื่องจากต้องการให้พนักงานสอบสวน

จะได้ไม่เป็นข้ออ้างว่าลูกความเธอ

เพื่อจะได้ไปสู้คดีกันในชั้นศาลอย่างเต็มที่ครับ

ซึ่งตอนนี้เนี่ยนะคะตำรวจเองก็เดินหน้านะคะ
หาหลักฐานแล้วก็ความเชื่อมโยง
คนใกล้ชิดของนางสาวแอม

ประเด็นที่ตำรวจพุ่งเป้าไปเนี่ยนะคะ
มีสิ่งที่เหมือนกันอย่างหนึ่งก็คือการลงทุน
ซึ่งเขาก็ตั้งเป้าว่าตรงนี้เนี่ย
อาจจะเป็นประเด็นที่ใช้ในการก่อเหตุนะคะ
พบหลักฐานหลังจากที่พบหลักฐานการเสียชีวิตของนางสาวสิริพร
ก้อยอายุสามสิบสองปีผู้เสียชีวิตคนล่าสุด
ซึ่งก้อยก็เป็นคนรู้จักสนิทสนมกับนางสาวแอม
และเป็นอีกรายหนึ่งที่พบหลักฐานว่า
มีการอยู่ร่วมกันก่อนที่จะเสียชีวิต
นำไปสู่การออกหมายจับนางสาวแอมเนี่ยนะคะ
นางสาวสิริพรถือเป็นผู้เสียชีวิตลำดับที่แปด
ถ้าไล่เรียงลำดับคนใกล้ชิดของนางสาวแอม
ที่เสียชีวิตอย่างปริศนาไล่ไปตั้งแต่ปลายปีหกสาม
คุณผู้ชมดูตามกราฟิกของเรานะคะวนซ้ายไปเลยนะคะเนี่ย
ตั้งแต่ปลายปีหกสามถึงปีหกหก
ทั้งหลายทั้งปวงเนี่ยค่ะส่วนใหญ่เนี่ยก็จะเป็นเพื่อนเป็นคนรู้จัก
มีอยู่คนนึงก็คือนายแด้ซึ่งเขาคบกันเป็นแฟน
เมื่อวานนี้นางวาสนาซึ่งเป็นแม่ของนายสุทธิศักดิ์หรือนายแด้
ให้ปากคำถึงวันที่ลูกชายเสียชีวิตนะคะ
บอกว่าวันนั้นเนี่ยนางสาวแอมเป็นฝ่ายติดต่อกู้ภัย
เป็นฝ่ายติดต่อโรงพยาบาลทำเองหมดเลย
แม้แต่การแจ้งนำศพกลับมาทำพิธีก็ทำเองไม่ได้ให้เธอเข้าไปยุ่ง
ทีมข่าวสอบถามไปที่สิบเอกเอกพันธ์ลายกิ่ง
หัวหน้ากู้ภัยส่งเสริมธรรมจุดบริการอำเภอหนองหานอุดรธานี
ก็บอกว่าก่อนนายแด้เสียชีวิตที่ห้องพัก
นายแด้ไปเป็นลมที่ปั๊มน้ำมันก่อน
สภาพนายแด้ตอนนั้นคล้ายกับมีอาการสโตรก
เหงื่อออกตัวเย็นปัสสาวะราดกางเกง
แต่ก็พูดได้แล้วแจ้งเขาบอกว่าเนี่ยแน่นหน้าอก
แฟนสาวก็ดูท่าทางห่วงใยกันดี
หลังจากส่งโรงพยาบาลหมอดูอาการแล้วก็ให้กลับไปพักฟื้นที่บ้านค่ะ
ผู้หญิงบอกกี้ยังไงบ้างว่าแฟนเป็นลมหรืออะไรยังไง แกบอกว่าเป็นลมเป็นลมไม่รู้ว่าแกเป็นลม แกไปเข้าห้องน้ำแกไปเข้าห้องน้ำแล้วแกหน้ามืดเป็นลมไปมีมีสติแต่ว่าก็เป็นแบบสลึมสลืออยู่ว่ามีแน่นหน้าอกมีแบบ
การของสโตรกอะพี่ เกี่ยวกับโรคหลอดเลือดนะครับแกก็แบบเหงื่อออกอะพี่แกก็แบบแน่นหน้าอกนะครับ ถ้าเป็นลมธรรมดาจะไม่มีอย่างนี้พี่แต่ว่าถ้าเป็นเกี่ยวกับโรคหลอดเลือดจะเป็นลักษณะอย่างนี้ครับเบื้องต้น
สำหรับในแด้เนี่ยนะคะถ้าเราไล่เรียงกันดูเนี่ย
จะถูกจัดอยู่ในกลุ่มคนสนิทของนางสาวแอม
ซึ่งจะอยู่ในฐานะแฟนหรือคู่ชีวิตนะคะ
สถานะเขาก็จะใกล้ชิดกว่าคนอื่น
แต่ว่าพอตรวจสอบไปยังกลุ่มผู้เสียชีวิตคนอื่น
จะมีอย่างน้อยสี่รายที่เกี่ยวข้องกับปมของการลงทุน

อย่างเช่นผู้กองดาสารวัตรปูคุณเอ๊ะ
แล้วก็คุณก้อยนะคะ
อาจารย์โต้งซึ่งเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านอาชญาวิทยามองว่า
ส่วนสำคัญก็คือการหาความเชื่อมโยงของหลักฐานผู้ตายและผู้ต้องสงสัย
เชื่อมต่อจนพิสูจน์การ ก่อเหตุให้ได้ นะคะอาจจะมีความยากอยู่บ้างแต่
แม้ว่าผู้เสียชีวิตหลายรายจะชาปนกิจไปแล้ว
แต่ว่าข้อมูลการชนสูตรหรือว่าหลักฐานด้านการติดต่อ
ระหว่างผู้เสียชีวิตกับผู้ต้องสงสัย
สามารถเอามาเป็นข้อสรุปได้ทั้งหมด
โดยเฉพาะหลักฐานจากภาพหรือข้อมูลเสียงสนทนาต่างๆเช่นกันค่ะ
ค่อนข้างจะทราบตัวผู้ก่อเหตุอยู่ว่าเป็นใคร
เพียงแต่จะหาความเชื่อมโยงของหลักฐานเท่านั้นเองในแต่ละคดี

หรือผลรายงานการชันสูตรศพจากแพทย์เท่าที่มีอยู่
มาเชื่อมโยงกันในแต่ละคดี

จะมีพยานหลักฐานที่มีความแตกต่างกัน

ถ้าหากว่าเอามาเปรียบเทียบกับคดีฆาตกรรมต่อเนื่อง

อาจารย์โต้งบอกว่าแตกต่างกันพอสมควรนะคะคุณผู้ชม
เพราะว่ารักษณะของฆาตกรต่อเนื่องในอดีต
จะก่อเหตุเมื่อตอบสนองความรุนแรงของตนเอง
แต่คือก็อาจจะมีความกดดันมีประสบการณ์ที่ไม่ดีของตนเอง

แต่คดีนี้ลักษณะการลงมือไม่ใช้ความรุนแรง

ซึ่งสติสัมปชัญญะและการตัดสินใจขณะเกิดเหตุ
ก็ไม่เหมือนกันนะคะแตกต่างกันมาก
อันนี้คือมุมมองของอาจารย์โต้งค่ะ
ท่านรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาตินะครับ
วันนี้ออกมายืนยันเลยนะครับบอกว่า
คือเรื่องของผู้เสียชีวิตผู้เสียหายในเรื่องนี้เนี่ยเก้าไปสิบสองนะ
แล้วท่านบอกว่าคนที่รอดชีวิตเกี่ยวข้องมาให้ปากคำ
แม้กระทั่งนะครับคดีที่มีการชาปนกิจศพไปแล้วเนี่ย
มีประโยชน์ทั้งสิ้นนะครับขอให้มาให้ปากคำ
พลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
ท่านเป็นหัวหน้าชุดสอบสวนคดีแอมสารารัฐเนี่ยนะครับ
ตอนนี้นะครับเขาเชิญพยานปากสำคัญที่ถือว่าเป็นผู้รอดชีวิต
จากเหตุการณ์วางยาเนี่ยเข้าให้ปากคำในฐานะพยานสำคัญ
ซึ่งเหยื่อรายนี้นะครับคุณผู้ชมทราบว่าถูกล่อลวงให้กินสมุนไพร
จนเกิดอาการผิดปกติแต่เคราะห์ดีนะครับ
ครอบครัวส่งรักษาช่วยชีวิตเอาไว้ได้ทัน
ส่วนผู้เสียชีวิตขณะนี้พบว่ามีสิบสองศพ
ล่าสุดเป็นชาวนครปฐมนะครับแนวทางการสืบสวนนะครับ
ขมวดปมนะครับเชื่อมโยงระหว่างบุคคลและ
ผู้ต้องสงสัยและผู้เสียชีวิตเอาไว้แล้วนะครับ
พุ่งไปที่การฆ่าล้างหนี้ฮะเนื่องจากผู้ก่อเหตุนะครับ
เป็นลูกหนี้ด้านการเงินกับบุคคลที่เป็นเพื่อน
หรือคนรู้จักหลายรายส่วนบางรายที่ไม่เกี่ยวข้อง
กับเรื่องของหนี้สินหรือการลงทุนอยู่ระหว่างการขยายผลครับ
นะครับในการดำเนินคดีย้อนหลังไปทั้งหมดทั้งสิบสองรายนะตั้งแต่ปีหกสี่ หกสามตั้งแต่หกสาม หกสี่ หกห้ามาเรื่องการล้างหนี้ไม่มีประเด็นอื่นเลยประเด็นเดียวเรื่องการเป็นเท้าแชร์แล้วก็ถึงหนี้เขาค่าล้างหนี้ทั้งหมดเป็นหนี้เขาห้าหมื่นสามแสนบ้างอะไรบ้างการใช้วิธีการที่โหดแบบนี้เนี่ยมันต้องมีจิตใจที่ผิดปกตินะครับ คุณผู้ชมครับแฟนของผู้หญิงผู้รอดชีวิตนะครับ
อยู่ระหว่างการให้ปากคำกับตำรวจและเปิดเผยกับนักข่าวบอกว่า
วันนั้นแฟนกินยาแคปซูลนะครับที่แอมเนี่ยอ้างว่าเป็นสมุนไพร

ไปส่วนแฟนนะครับของเขารู้จักกับแอมเนี่ย
เพราะว่าแฟนของเขาเนี่ยเป็นเพื่อนของรองผู้กำกับการสามีของแอมอีกทีหนึ่งฮะ
เขาบอกว่าเป็นยาสมุนไพร ใช่ครับ

พยาบาลแฟนพี่เป็นยังไงบ้างครับ ปั๊มหัวใจขึ้นมาครับ อ๋อหัวใจหยุดเต้นเลยเหรอคะ ใช่ครับหยุดน่าจะหยุดเต้นช่วงเข้าห้องฉุกเฉินพอดี แฟนพี่รู้จักกับแอมได้ยังไงอะครับพี่
แล้วพอหลังจากเกิดเหตุอะค่ะพี่
แอมได้มาถามแฟนไหมว่าเออเป็นยังไงอาการเป็นยังไงบ้างหรืออะไรอย่างนี้

เยี่ยมไหม
แล้วคุณหมอเนี่ยบอกว่าแฟนพี่เป็นยังไงบ้างคะ?
อาการเจอสารสารเคมีหรือสารอะไรอย่างนี้
หมอก็ยังสงสัยอะครับก็เช็คเช็คหลายอย่างอยู่เหมือนกันครับ เป็นยาสมุน
ผู้เสียชีวิตที่พบหลักฐานเพิ่มในจังหวัดนครปฐมเป็นครูผู้หญิงครับ
ชื่อนางสาวผุศดีหรือว่าครูออส
ครูโรงเรียนไทยรัฐวิทยาสี่ฮะ ที่จังหวัดนครปฐมครับ
เสียชีวิตวันที่ ยี่สิบ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่ผ่านมาครับ
ในบ้านพักอำเภอดอนตูมจังหวัดนครปฐม

แตกต่างจากรายอื่นเพราะมีน้ำลายฟูมปากครับ
แต่เนื่องจากผลชนสูตรระบุว่าเธอป่วยเป็นมะเร็งเม็ดเลือด

ครอบครัวก็เลยไม่ได้ติดใจในตอนนั้น
กระทั่ง พิสูจน์หลักฐานภาคเจ็ดเข้าเก็บหลักฐานในวันนี้
พ่อของครูออสนะครับเล่าบอกว่า
ลูกสาวรู้จักกับแอมเพราะว่าเป็นรุ่นพี่รุ่นน้อง
ที่วิทยาลัยพระศึกษาที่จังหวัดสุพรรณบุรี
วันที่ลูกสาวเสียชีวิตเนี่ยแอมมาที่บ้านแต่เช้าเลย
แล้วมาอีกทีก็วันเผาศพลูก
ขณะที่ตลอดทั้งวันของวันนี้นะครับ
พลตำรวจโทษธนายุทธ์วุฒิจรัสธรรมรงค์

ท่านเรียกประชุมตำรวจในสังกัดสี่จังหวัดนะครับ
ที่พบคดีแอมนะครับประกอบไปด้วย
นครปฐมราชบุรีกาญจนบุรีและเพชรบุรี
แล้วสั่งหาหลักฐานที่เกี่ยวข้องกับผู้เสียชีวิตทั้งหมดเพิ่มเติม
ขณะเดียวกันแจ้งไปยังประชาชนในพื้นที่
หากพบข้อมูลการเสียชีวิตปริศนาของญาติ
และเป็นบุคคลที่เคยรู้จักมักคุ้นกับแอม
ให้นำหลักฐานเข้าแจ้งความนะครับเพิ่มเติมที่โรงพักในท้องที่
หรือที่ ทางกองบัญชาการตำรวจภูธรภาคเจ็ดก็ได้

อย่างไรก็ตามมีรายงานว่าเมื่อไม่กี่นาทีมานี้
ตำรวจตำรวจอยู่ระหว่างการตรวจสอบกรณีการเสียชีวิตเพิ่มอีกหนึ่งศพ
หลังจากบิ๊กโจ๊กสรุปว่า มีผู้เสียชีวิตจำนวน สิบสอง ศพด้วยกันครับ
คุณผู้ชมครับ ทนายความของนางสาวแอม
ที่ชื่อทันพิชาเอกสุวรรณวัฒน์เนี่ย
ที่เขาบอกว่าจริงแล้วเนี่ยนะ

และอยากจะพนักงานสอบสวนเนี่ยหาพยาหลักฐานให้เต็มที่เลย
จะได้ไม่เป็นข้อมูลว่าไปยุ่งเหยิงกับพญาหลักฐาน
อยากให้ฟังเสียงทนายแนวทางการต่อสู้คดีนี้หน่อยครับ
และไม่ได้ยกเป็นข้ออ้างในขั้นพิจารณา
ในชั้นพิจารณา เข้าใจไหม ในการสู้แบบเนี้ย แนวพี่พี่ไม่ค่อยจะประกันนะคะ คือ คือเราจะ คือเรา
แนวพี่นะ พี่ต้องการกันออก
และให้คนที่ทำงานข้างนอกทำได้อย่างเต็มที่
ใครจะทำอะไรทำเลยฟาดทีเดียวบนห้องพิจารณา